ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งในรอบสองวันที่ผ่านมา

ซึ่งจักรจันทร์อคัมซิริถ้าใครติดตามนะคะ

ก็ออกมาบอกนะคะบอกว่าอยากให้มีกฎหมายมา

เห็นด้วยนะถ้าสมมุติว่าในอนาคตจะมีบทลงโทษที่ชัดเจน
เกี่ยวกับคนที่ทารุณสัตว์หรือว่าเป็นกฎหมาย

ก็อยากให้ได้รับคือแค่ค่าปรับอย่างเดียวก็ คงไม่พอ

แต่ก็คือด้วยความที่กฎหมายมันยังไม่แน่นอน

เราก็เลี้ยงเขาเหมือนแบบเป็นลูกเลี้ยงเป็นคนในครอบครัว
ก็เลยอยากให้คิดว่าแบบว่าถ้าแบบคนในครอบครัวเขาเจออย่างนั้นบ้าง
หรืออะไรอย่างนี้มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าคนโรคจิตเขาก็คงไม่คิด
ก็กรรมกรรมเป็นผลทางการกระทำก็รอกรรมสนองแล้วกัน ก็ขอให้จับได้นะคะ